เป็นเหตุการณ์ระดับโลกนะคะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะคะ
สำหรับเรื่องนี้ชาวต่างชาติมาช่วยเราเยอะมาก
สื่อต่างชาติก็ให้ความสำคัญมากเป็นข่าวหน้าหนึ่ง
เขาได้ไปสัมภาษณ์นายอีวานคาราดิกนะคะ
เป็นนักดำน้ำชาวเดนมาร์คซึ่งก็ร่วมทีมในการกู้ภัย
ในถ้ำหลวงเพื่อช่วยทีมหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตนะคะนักดำน้ำท่านนี้เขาบอกเลยว่า
โอ้โห ชื่นชมมากเลยนะที่ทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนอยู่ในถ้ำได้นานขนาดนี้
แล้วยังโอ้โหดำน้ำออกมาได้อีกนักดำน้ำระดับแบบระดับโลกอะ
เขายังบอกชื่นชมมากจริงลองไปฟังการให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนนะคะ

คิดว่าคุณรู้สึกยังไง

ฉันกำลังกลัว

เราไม่ได้เห็นที่นี่

มันเป็นตัวแรกหรือเป็นหัวหน้า
ฉันกำลังกลัว

ว่าเขาอยู่แล้ว
และดูเหมือนจะโอเค.
ฉันรู้สึกยังไง